ต่อกันที่คู่ขวัญที่แฟนอยากจะให้จิ้นกันบ้างค่ะคู่นี้
อยากจะให้จิ้นนอกจอเลยสำหรับพระเอกชื่อดังทรงจุงกิกับนางเอกคู่ขวัญซองเฮเคียวค่ะ
เขาบอกว่ามีข่าวลือคู่นี้แอบกิ๊กกักกันนอกจอนะไม่รู้จริงหรือเปล่า
นี่มาตอกย้ำความจิ้นความฟินเวอร์กับขาเมาส์ข้ามประเทศกันเลยทีเดียวนะครับ
ของพระเอกซุปตาฮอตสุดเลยทรงจุงกิค่ะกับนางเอกคู่ขวัญจากซีรีส์
กำลังออกเดทกันกลายเป็นกระทู้แนะนำบนเว็บไซต์พันทิพย์ดอทคอม
เออโดยมีเหล่าแฟนคลับนะพากันออกมาโพสต์ถึงความเป็นไปได้นะ
พร้อมกับโยงหลักฐานประกอบด้วยถึงความน่าลุ้นว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังกิ๊กกักนอกจอกันจริง
ซึ่งก็มีการจับผิดจากภาพถ่ายต่างที่พากันมโนนะ

ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ออกมาเป็นข้อเลย

รวมไปถึงการนำภาพคู่มาเปรียบเทียบกันแบบช็อตต่อช็อต
แล้วก็การเปรียบเทียบของใช้ส่วนตัวที่บังเอิญบังเอิญมีเหมือนกัน

กระทั่งหมวกที่เหมือนกันแบบเป๊ะ
ประกอบกับข่าวลือมากมายที่ออกมาก่อนหน้านี้
ก็ทำให้แฟนอดคิดไม่ได้ว่าทั้งคู่กำลังอินเลิฟกันค่ะ
แต่ต้องบอกเลยว่าทำเอาต่อมจิ้นต้องทำงานหนักขึ้นไปอีก
เพราะว่าล่าสุดค่ะมีประเด็นที่น่าคิด

ถ้าไม่มีอะไรจริงเพื่อนในแก๊งเพื่อนในแก๊งเนี่ย